เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้กันต่อ

นอกจากที่อำเภอปากพนังกำลังรอรับ
มวลน้ำก้อนใหญ่ที่มาจากชะอวดแล้ว
ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง

เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่การช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึง

ก็เลยทำให้ประชาชนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ผลกระทบจากฝนที่ตกหนักนะคะ
ในพื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะที่ตำบลกรุงชิงค่ะ
ชาวบ้านสองหมู่บ้านตอนนี้ติดเกาะอยู่นะคะ
เนื่องจากว่าถนนถูกน้ำป่า
ซัดจนขาดไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้
ขณะที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้

เป็นพื้นที่ที่หนักที่สุดอยู่ในขณะนี้ค่ะ
นี่คือสภาพความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่ตำบลกรุงชิง

หลังมวลน้ำมหาศาลไหลจากด้านบนนะคะ

และซัดถนนที่เชื่อมต่อไปยังหมู่เจ็ดและหมู่แปดตำบลกรุงชิง
ขาดเป็นสองฝั่งนะคะไม่สามารถผ่านไปได้
เนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยว
โดยที่ฝั่งนั้นนะคะมีชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ หลังที่กำลังรอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
สถานการณ์ตอนนี้รุนแรงมากที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี
บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สามพัน ไร่
ตอนนี้ชาวบ้านข้างในที่ไม่สามารถออกมาได้
กำลังเผชิญความลำบากขาดแคลนอาหารไม่มีไฟฟ้าใช้
เช่นเดียวกันกับสัญญาณมือถือนะคะที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้
ทำให้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก

บริเวณของใน หมู่เจ็ด หน้าเจ้าฟ้านั้น
มันมีการสไลด์ของภูเขา มีต้นไม้และหิน
ลงมาทับถมในพื้นที่ประมาณ สามพัน ไร่
เลือกสวนที่เป็นวิถีของชาวบ้าน
มีสวนปาล์มสวนทุเรียนสวนเงาะ สวนยางพารา
จมอยู่ใต้ก้อนหินและอยู่ใต้ ทะเลทราย
พร้อมกับมีไม้ซุงนะที่เป็นไม้จำนวนมหาศาล
จำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนต้น นะ
ที่อยู่ในพื้นที่ของบริเวณพื้นที่ของหน้าเจ้าฟ้า
และบ้านเรือนเสียหาย สิบแปด หลังคาเรือน
ที่ไร้ที่อยู่ที่อาศัย
และก็อีกประมาณ เจ็ดสิบสอง ครัวเรือน ไร้ที่ทำกิน
และอาจจะพูดได้ว่าหนักที่สุด ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่การช่วยเหลือตอนนี้นะคะยังเข้าไม่ถึงค่ะ
จากเป็นพื้นที่ห่างไกลอยู่ท่ามกลางหุบเขาห้อมล้อมรอบด้านนะคะ
ถนนที่เข้าไปก็ถูกกระแสน้ำซัดจนเสียหาย
และขณะนี้ก็ยังมีฝนตกหนักทำให้เกิดดินสไลด์หินถล่มอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนสะพานข้ามคลองแสะนะคะที่ก่อนหน้านี้
เคยถูกมวลน้ำป่าซัดจนขาดกว่า สามสิบ เมตร
ล่าสุดนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าซ่อมแซม
ทำเป็นสะพานโครงเหล็กนะคะเพื่อให้รถนั้นได้สามารถสัญจรได้ชั่วคราว
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากอำเภอนบพิตำ